เป็นเหตุที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถกระบะ
แล้วก็ทำให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ที่บริเวณที่เกิดเหตุค่ะ
ถนนหน้าวัดนาบุญในอำเภอธัญบุรี

ก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์แต่ว่าวัยรุ่นคนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะตรวจสอบชื่อจากบัตรประชาชนคือนายธีรวัฒน์

สอบปากคำนายพิษณุตระกุดแจ่ม
อายุ สามสิบ ปีที่เป็นคนขับรถกระบะ

กำลังจะเลี้ยวขึ้นสะพานข้ามคลอง ครับ
ได้ยินเสียงดังโครมเหมือนถูกชนท้าย

พบว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็มีคนเจ็บนอนอยู่
ทีนี้คนขับกระบะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้

แล้วนอกจากนี้มีหลักฐานเป็นกล้องหน้ารถ
ของพลเมืองดีที่เขาขับตามหลังมา

นาทีที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้

พอเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยเสียหลักไปเฉียวชนท้ายกระบะ
ก็นำคลิปจากกล้องหน้ารถ มามอบให้กับตำรวจ ครับ
ใช้เป็นหลักฐานในการสอบสวนหาคนผิดต่อไปนะคะ อืมครับ